นั่นก็คือกรณีของสามป้านะครับ
ติ้นป้าติ๋วแล้วก็ป้าดานะครับ
ป้าติ้นเนี่ยฟ้องสองป้าที่เป็นเพื่อนกัน

วันนี้ในคดีของป้าติ้นกับป้าดานะครับ
ที่เกิดขึ้นในพื้นที่วัดลาดบัวขาวที่กรุงเทพ

ทำคดีนี้ตั้งแต่ต้นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
เพราะพนักงานสอบสวนสั่งไม่ฟ้อง
แต่มีเอกสารหลักฐานสำนวนคดี

แล้วป้าดาก็ตกเป็นจำเลยในชั้นศาลณขณะนี้
วันนี้หมวดโค้กต้องมาชี้แจงข้อเท็จจริง
หลังจากถูกตั้งกรรมการสอบเรื่องนี้นะครับ
โดยร้อยตำรวจโทสมประสงค์ประสาทรัฐหรือหมวดโค้ก
ตอนนี้ถูกสั่งย้ายเข้ากองบังคับการตำรวจนครบานสี่ไปแล้วนะครับ
ก็เลยเป็นอดีตพนักงานสอบสวนของสนประเวท
มาให้ปากคำกับพันธมตเอกธวัฒน์วงสง่า
รองผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่
ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงกรณีหมวดโค้ก
นำเอกสารสำนวนคดีไปมอบให้กับนางเรวดีหาแก้วหรือป้าติ้น
ซึ่งเป็นคู่คดีเป็นผู้มีส่วนได้เสียกับคดียักยอกลอตเตอรี่
ที่ป้าติ้นแจ้งความกับป้าดาเอาไว้ป้าดาคือคนนี้นะครับ
หลังจากนั้นป้าติ้นก็เอาสำนวนหลักฐานของคดี ไปขึ้นเบิกความในชั้นศาล
ซึ่งหมวดโค้กก็ไปเบิกความในฐานะพยานด้วย
จนสารมีคำสั่งประทับรับฟ้องทำให้ป้าดาหรือนางสุดารัฐน้อยนิด
ต้องถูกจำคุกก่อนจะประกันตัวออกมาสู้คดีนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกธวัฒน์บอกว่า
เร่งดำเนินการสอบปากคำให้แล้วเสร็จภายในหกสิบวันตามที่กำหนดไว้นะครับ
เพื่อพิจารณาว่าหมวดโค้กมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดหรือไม่
หากพบว่าผิดกองบังคับการตำรวจนครบาน๔
ก็มีขั้นตอนในการพิจารณาลงโทษทางวินัยอยู่แล้ว
ยืนยันว่าจะไม่ช่วยเหลืออย่างเด็ดขาด
ขณะนี้สอบปากคำพยานไปแล้ว สี่ถึงห้า ปากในเรื่องของเอกสาร
ว่าอยู่ในความครอบครองของใครแล้วอยู่กับป้าติ้นได้อย่างไร
โดยตำรวจยืนยันว่าไม่มีอำนาจ ที่จะนำสำนวนไปให้คู่กรณีที่เป็นคู่คดีกัน
ส่วนการสอบปากคำวันนี้ก็ได้เน้นไปที่เรื่องการนำสำนวนไปเบิกความในชั้นศาลของป้าติ้น
รวมถึงความสนิทสนมของหมวดโค้กกับป้าติ้นและประเด็นผลประโยชน์
ขณะที่การสอบสวนทางวินัยตอนนี้มีหมวดโค้กคนเดียวที่เกี่ยวข้อง
หากพาดพิงไปถึงบุคคลอื่นก็จะสอบเพิ่มเติม
เอกสารตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมเรียนก็คือ
เวลาที่จะเอาเนี่ยหรือจะนำไปสู่ การจะทำเอกสารไปทำอะไรเนี่ย
ต้องต้องขออนุญาตครับต้องยื่นตามพรบข้อมูลข่าวสาร
ดูเหมือนว่าหมวดโค้กก็จะเข้าข่ายความผิดที่เอาสำนวนไปให้
ยังยังตอนนี้เราเราเรายังไม่ได้
ว่าหมวดโค้กเอาไปให้นะครับหรือยังไงเพราะเดี๋ยววันนี้จะสอบสวนหมวดโค้กว่าจะให้การยังไง ทาง
รองผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่ก็ยังปฏิเสธข่าวที่ว่า
ทางกองบังคับการตำรวจนครบานสี่อาจจะช่วยเหลือหมวดโค้กให้พ้นผิด
เพราะว่าก่อนหน้านี้หมวดโค้กเคยมาเป็นหน้าห้องของผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่นะฮะ
โดยท่านก็ยืนยันนะครับว่าไม่มีใครสามารถบังคับใครเกี่ยวกับเรื่องการให้ปากคำได้
ซึ่งหากให้การไม่ตรงกันก็ต้องมีความผิดฐานให้การเท็จอีก
แล้วคดีนี้ตอนนี้กำลังเป็นที่สนใจของสื่อมวลชนและประชาชน
เพราะฉะนั้นคงไม่มีใครอยากเอาตัวเข้ามาแลกกับเรื่องแบบนี้
ผมว่าไม่น่าจะไม่น่าจะมีนะเพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากนะครับ
เพราะใครเข้าไปยุ่งเกี่ยว หรือเข้าไปให้การช่วยเหลือ
ไปทำอะไรที่นอกเหนือในระเบียบในผมว่ารับผิดชอบคงจะรับผิดชอบไม่ไหวแล้วมั้งครับ
เพราะไม่มีใครจะตัวเข้าไปเสี่ยง คือถ้าหมวดโค้กไปช่วยหมวดโค้ก
ตัวเองก็ต้องต้องรับผิดชอบนะไปช่วยเหลืออะไรอย่างนี้
เพราะท่านทนายอัจฉริยะก็จ้องการทำงานของคณะกรรมการ
อยู่ตาเป็นมันเลยใช่ไหมฮะเราก็ระวังตัวว่า
การทำอะไรที่ออกนอกกรอบ ไปให้การช่วยเหลือ
หรือไปทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องมันก็มินเมที่จะต้องถูกดำเนินการ
มีคณะกรรมการมีผู้บัญชาตรวจสอบครับ ไม่ว่าการมีความเห็น
การรวบรวมพยาฐานมันต้องมีที่มาที่ไป
แล้วก็เป็นเหตุเป็นผลพอสมควรนะครับไม่ใช่ว่าจะไปช่วยช่วยยังไง
ถ้ามีความผิดจริงมันก็ไม่มีใครจะช่วยได้
นี่ผู้สื่อข่าวของเรารายงานนะคุณเขียนมาสอน
บอกว่าพอหมวดโค้กวันนี้มีนัดต้องมาให้ปากคำ
กับ ชุดที่เขาตั้งกรรมการสอบเนี่ยพอมาถึงเจอกองทัพสื่อมวลชนมารอ
โอ้โหจะไม่จะไม่เข้า จะขอเลื่อนนะฮะแต่ว่าทาง พันตำรวจเอกธวัฒน์ท่านบอกว่า
ไม่ได้วันนี้ก็ต้องทำตามขั้นตอนเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงก็คือ
ข่าวอยู่ข้างหน้าเยอะก็เดี๋ยวลองเข้าทางข้างหลังกันแล้วกันอืมอ่า
ประตูหลงประตูหลังไม่มีหรอกนักข่าวบอกว่าสงสัยจะปีนหน้าต่างเข้าหรือเปล่า
ก็เลยไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะฮะก็เข้าใจว่าคงเครียดเรื่องคดีด้วยนะ
อ่าก็มีสองเรื่องนะคะป้าติ้นก็เรื่องของป้าติ้นที่ฟ้องป้าดา
ก็คือปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้างวดหนึ่งเมษายนทีนี้เนี่ย
ติ้นก็ไปแจ้งความกับอีกหนึ่งเรื่องก็คือป้าติ้นแจ้งความป้าติ๋ว
งวดหนึ่งเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบอ้างว่าไปซื้อกันที่คำชโนธก็ถูก
ลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทเหมือนกัน ทีนี้ผู้ที่ถูกกล่าวหาจากป้าติ้นก็คือครับ
มีสองคนทั้งป้าดากับป้าติ๋วครับทั้งสองคนที่ถูกกล่าวหาทั้งป้าดา
ติ๋วไปที่กองปราบค่ะไปให้ปากคำทั้งสองคนเรียบร้อยแล้วนะคะ
นางจรูนหรือป้าติ๋วค่ะนางสุดารัฐน้อยนิดหรือป้าดาค่ะ
ก็ไปพบพนักงานสอบสวนนะคะที่กองปราบนะคะก็เนี่ยก็พูดคุยกันให้
พนักงานสอบสวนให้ข้อมูลอะไรกันต่างประมาณสักสามชั่วโมง
ติ๋วบอกว่าที่เดินทางไปวันนี้เพราะว่าจะไปให้ข้อมูลเพิ่มกับพนักงานสอบสวน
เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองค่ะว่าเหตุการณ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้น
ไม่เคยไปซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านบาทนะคะ
เราก็ไม่รู้ว่าทำไมป้าติ้นถึงทำแบบนี้จริงแล้ว

เคยไปไหนมาไหนด้วยกันประมาณยี่สิบครั้ง

แล้วก็ไม่เคยหยิบยืมเงินป้าติ้นมาใช้
มีแต่ป้าติ้นนี่แหละมายืมเงินไปใช้นะคะ

ไม่รู้สึกกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้น

ให้ไปให้ปากคำอีกเมื่อไหร่ ฟังเสียงป้าติ๋วดูค่ะ ก็มายืนยันบอกเราไม่ได้ซื้อมาแล้วไม่ใช่เรื่อง
เขากุเรื่องขึ้นมาเฉยๆก็ป้าก็พูดแค่นี้เหมือนเดิมไม่มีอะไรจะพูด นะโอเคเดี๋ยวไว้เรื่องจริงออกมา ไม่ไม่มีอะไรหลักฐานมาสอบปากคำเพิ่มเติมนิดหน่อยค่ะ แล้วแล้วตอนนี้สภาพจิตใจเราเป็นไงบ้าง ก็เหมือนเดิมค่ะก็ดีไม่มีอะไรเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วก็ไม่กลัวอยู่แล้วแหละ ก็เดี๋ยวก็อีกหน่อยก็คงรู้แหละค่ะว่า
ใครยังไงอะไรยังไง อ่า ครับ ก็รอดู เพราะว่าทั้งป้าติ๋วป้าดาที่เป็นผู้ถูกกล่าวหาก็แจ้งความกลับให้ดำเนินคดีกับป้าติ้นทั้งคู่ นะคะ อ่าคือคดี เนี้ย ที่ป้าติ้นฟ้องทั้งป้าติ๋วป้าดาเนี่ยมาอยู่ที่กองปราบแล้ว นะครับหลังจากเกิดกรณีปัญหาเรื่องคดีลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านที่กาญจนบุรี ใช่ ค่ะอืม